มาร้องเรียนที่กองปราบปรามเนื่องจากว่าลูกสาวเขาวัยสิบสามสิบสี่ปีเนี่ยถูก
ข่มขืนกระทำชำเลาหลายจังหวัดนะครับ
เด็กถูกล่อลวงไปแล้วก็พยายามจะไปแจ้งความร้องทุกข์ในพื้นที่
ก็คดียังไม่มีความคืบหน้า
ทางพ่อเนี่ยพยายามติดต่อไปที่ร้อยเวร
แล้วก็ร้อยเวรก็ไม่รับสายแล้วก็ไม่โทรกลับด้วย
ทางครอบครัวไม่มีเงินที่จะติดตามเอาเรื่อง
ก็เลยไม่สามารถที่จะตั้งข้อหากับใครได้
แล้วทางคู่กรณีก็บอกพ่อว่าเขาจกหมายมา

เขาก็บอกว่าคนที่ที่เป็นเป็นแฟนของแม่คนนี้
ข่มขืนน้องสามเดือนวันเป็นวัน
ส่วนคนที่สองได้น้องครั้งเดียว
ส่วนคนที่สามได้น้องบนรถ
ก็คือรถของที่เขาออกมาเนี่ย
ส่วนคนที่สี่ก็ได้น้องอยู่ในห้อง
คือสามคนนี้ ได้น้องที่ห้องเดียวกัน
คนบางคนนะลูกผมยังเรียกมันพ่อด้วยซ้ำไป

หนูอยากหนีแต่หนูไม่มีเงินเขา
คือทางผู้รับเหมาเขาไม่ให้เบิกเงินหรืออะไรสักอย่างนี้

มาเป็นพ่อลูกกันไหมที่ไปทำน้องอะ ใช่

เกิดขึ้นกับตัวเด็กเนี่ย
ช่วงปลายปีต่อต้นปีนี้

อีกครั้งหนึ่งในพื้นที่ที่ต่างกันเนี่ย
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาคือปลายเดือนที่แล้วนะคะ

มีการแจ้งความเอาไว้ในสองพื้นที่นะคะ

แล้วก็ไปเกิดเหตุตรงนั้นอยู่จุดหนึ่ง
เพราะฉะนั้นมีการแจ้งความเอาไว้ที่สพกุยบุรี
จังหวัดประจวบคิริขันในกรณีที่น้องหายออกจากบ้านนะคะ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่มีการแจ้งความเอาไว้ก็คือในพื้นที่กรุงเทพ
ที่พื้นที่สนประเวศนะคะ
ก็ถูกกระทำจากอีกคนนึงในพื้นที่ต่างกัน
แต่ทีนี้ไม่ว่าจะเกิดที่จุดไหนก็แล้วแต่เนี่ยคือ
คุณพ่อก็มีความกังวลอยู่หลายเรื่อง
ทั้งหนึ่งคดีไม่คืบหน้าไหมคดีเงียบหรือเปล่านะคะ
สองในอีกลักษณะนั้นก็คือว่าก็ถูกขู่มา
ว่าต่อให้ไปแจ้งความเขาก็เหมือนกับเอาผิดเขาไม่ได้หรอก
เพราะว่าเขาเรียนกฎหมายมานะคะแล้วมันก็มีมันก็มีข่าวออกมา
ด้วยซ้ำไปบอกว่าในลักษณะนี้มันจะเกิดขึ้นกับข่าวแบบนี้นะคะ
ก็คือว่าเด็กสมยอมผู้หญิงสมยอมไม่ได้บังคับไม่ได้ขืนใจ
คือรูปแบบจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้แต่ว่าเรามักจะบอกเสมอนะคะว่า
โดยพฤติกรรมที่เกิดขึ้นนั้น ถ้าตัวกฎหมายกำหนดเอาไว้
โดยมีการกำหนดว่าผู้ถูกกระทำมีอายุเท่าไหร่
ต่อให้อ้างว่าหรือต่อให้พฤติกรรมจริง
สามารถพิสูจน์ได้ว่าสมยอมแต่การกำหนดอายุของเด็ก
หรือของเหยื่อเอาไว้เนี่ยจะคุ้มครองเขาอยู่ดีนะคะ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ข้อโต้แย้งทางกฎหมาย
แต่ในส่วนของการวิพากษ์วิจารณ์อย่างไร
ก็แล้วแต่คนจะมองแต่กฎหมายต้องคุ้มครองเขานะคะ
เพียงแต่ว่าต้องพิสูจน์ให้เห็นให้ได้ว่าเด็กถูกกระทำจริง
และเด็กสามารถชี้ตัวคนกระทำได้ก็ว่าไปตามกฎหมาย
อันนี้ที่ต้องบอกไว้ก่อนเนื่องจากว่าเหยื่อจากเหตุการณ์นี้
อายุเนี่ยนะคะตอนที่น้องโดนในรอบแรกเนี่ยสิบสามตามข่าว

ตอนนี้เนี่ยน้องอยู่ในความดูแลของหน่วยงานราชการแล้วนะคะ
ส่วนหนึ่งคือเขายังเด็กด้วยแล้วก็ หลังจากที่เป็นข่าวแล้ว
แน่นอนก็ไม่ไม่ดีต่อตัวเขาเองอยู่แล้วด้วยนะคะ
ก็อยู่ในความดูแลของกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับด้านนี้
ส่วนวันนี้สองท่านที่มาเล่าให้เราฟังพร้อมกับทนายรณรงค์เนี่ยนะคะ
คือหนึ่งก็ตัวคุณพ่อแล้วก็อีกหนึ่งคนที่คุณผู้ชมเห็นในภาพข่าวอยู่แล้วนะคะ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันก็จะมีความสนิทสนมจะจะรู้เรื่อง
น้องมีอะไรก็จะเล่าให้พี่คนนี้ฟังนะคะ
ท่านแรกคุณพ่อนะคะท่านที่สองขอเรียกว่าน้องบีกันแล้วกันนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งท่านคือทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค
ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ

คือต้องใช้เวลาตอนแรกมากหน่อยเพราะว่ามันจะมีข้อโต้แย้งลักษณะแบบนี้ออกมาเยอะ
แล้วในข่าวมันก็มีนะคะว่าเด็กสมยอมไม่ได้บังคับอะไรเลยนะคะ
หรือแม้กระทั่ง รู้กฎหมายคือไอ้คำว่ารู้กฎหมายเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
ไปใช้สิทธิ์พิสูจน์เอาแต่ทีนี้เดี๋ยวมาไล่เรียงดูก่อน
คือเรียนเข้าใจถูกไหมว่าสาเหตุที่ทำให้คุณพ่อ
แล้วก็ญาติของน้องผู้หญิงที่เป็นเหยื่อมาเนี่ย

จนตอนหลังพอพอทางทนายผู้หญิงผมได้คุยกับน้อง

มันมีมากกว่านี้ก็เลยต้องดำเนินคดีที่กองปราบ

ทนายรณรงค์ตอนที่ไปที่สำนักงานกฎหมายทนายรณรงค์
ก็คือให้ทนายซึ่งเป็นผู้หญิงเป็นคนคุยเรื่องนี้
ใช่ครับ คือคุยไปคุยมาอ้าวมันมันไม่ใช่คนเดียวอย่างที่เราเข้าใจ อ่า
ตอนแรกที่ไปร้องเนี่ยคุณพ่อไปร้องเฉพาะกรณีเกิดเหตุในกรุงเทพใช่ไหมคะ

ก็คือรู้ข่าวเรื่องที่ว่าคนทางใต้ทำน้องเนี่ยผมเริ่มรู้ข่าวมาแล้ว
แล้วก็ก่อนก่อนที่จะเกิดเรื่องกับตั้มเนี่ย
ก็คือรู้แล้วว่าน้องถูกข่มขืนที่ทางใต้
ก็เลยนัดกับหลานว่าเดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดกรกฎา
คุณพ่อจะขึ้นมารับน้องกับหลานเพื่อที่จะพาน้องกลับไปที่กุยบุรี
เพื่อไปพบกับผู้กองที่เคยแจ้งความไว้
ว่าน้องมาถึงคุณพ่อแล้ว ก็จะได้แจ้งความตรงนี้
แต่ว่าเรื่องมาเกิดเสียก่อน
ตอนที่คุณพ่อตั้งใจว่าจะพาน้องกลับจากกรุงเทพไปที่ประจวบเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยน้องน้องถูกน้องถูกกระทำหรือยังคะที่กรุงเทพเนี่ย

ก็คือนัดกับหลานแล้วก็ลูกว่าวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาจะมารับ
เพื่อที่จะพาน้องไปที่กุยบุรีแต่ว่ามาเกิดเหตุเสียก่อน

คุณพ่อเดี๋ยวเราค่อยไล่เรียงเนาะ แหม อ่า ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตอนแรกที่คุณพ่อ ไปคุยเนี่ย เป้าไปอยู่ คือตอนที่
ก็คือพูดถึงแค่กรณีเดียวที่ประเวศ อืม

แต่พอได้เจอหน้าได้คุยกันมันมีการขยายผล
แล้วก็พยายามถามว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
มีการพาเด็กไปยังไงแล้วเด็กถูกกระทำแบบไหน
ซึ่งทางผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยเขาสอบกันมาหมดแล้ว
แล้วเขาก็บอกว่ามันเกิดขึ้นจริงนะพี่
ตั้งแต่วันแรกที่ถูกเอาตัวไปเลย

ว่าตอนตอนที่ ตอนที่ไปแล้วพูดถึงกรณีสอนอประเวศเนี่ย
คุณพ่อเนี่ยไปโดยที่กังวลว่า คนที่ถูกกล่าวหาเนี่ย

คือตอนนั้นเนี่ยทางพ่อเขาบอกว่าเขาพยายามติดต่อกับทางร้อยเวร
เจ้าของสำนวนที่ประเวทโทรไปก็ไม่รับสาย
แล้วก็ไม่โทรกลับพยายามติดต่อมาหลายครั้งอะ อืม อื
ก็เลยดูแล้วมันจะไม่มีความคืบหน้า

ไม่มีตังค์นั่งรถมากรุงเทพ
มันก็เลยเป็นความยากลำบากอย่างหนึ่ง
ทำให้คดีมันอาจสะดุดด้วย

คุณพ่อแจ้งความเอาเอาที่ประเวทก่อนนะคะ

วันที่สามสิบ สามสิบกรกฎา
เหตุเกิดกับน้องในยี่สิบเก้ากรกฎาคมนะคะ
คุณพ่อก็ไปแจ้งความคือสามสิบกรกฎาคม
ที่สนประเวศในกรุงเทพ ใช่ไหมคะทีนี้ความกังวลใจที่มาเนี่ยเพราะว่าในช่วงนี้ติดต่อติดต่อร้อยเวรที่ทำคดีแล้วเขาไม่รับโทรศัพท์หรือว่าหรือเขาไม่ได้บอกความคืบหน้ามันเป็นยังไงคะ ครับ
ก็คือว่าพอหลังจากที่ว่า

ก็ได้ พาพ่อแล้วก็น้อง

ทางผู้หมวดบอกว่าให้คุณพ่อกลับบ้าน
พื่อที่จะให้ให้คุณพ่อเนี่ยพาน้อง
มาพบกับผู้หมวดอีกทีเหมือนกับว่าให้มาพบกับเกี่ยวกับอายการ
แล้วก็พาน้องไปชี้จุดเกิดเหตุอะไรอย่างนี้
แล้วทีนี้คุณพ่อก็กลับไปถึงบ้านประมาณสักสองวันก็โทรมา
ติดแต่ไม่รับสาย ทีนี้ก็เว้นไปอีกสองวัน
ก็โทรมาอีกติดแต่ไม่รับสาย ทีนี้ก็เลยว่าร้อนใจว่าเอ๊ะมันชักยังไงแล้ว
ก็เลยจำท่านได้คนเดียวคือว่าจำท่านอยู่ในทีวี
ทนายรณรงค์ ครับก็เลยก็ไปค้นหา เฟซบุ๊ก ก็เห็นข้ออ่าขึ้นแล้วก็เลยลองลองแชทไปก็
ก็เลยนัดมาก็รู้สึกว่าชักเริ่มมีความหวังแล้ว
เขาบอกว่าคิดในใจแล้วลูกเราจะไม่โดนทำฟรี

เอาอย่างนี้นะครับคุณพ่อเดี๋ยวเรานัดเจอกัน

บอกว่าเดี๋ยวให้คุณพ่อเดินทางมา

คุณหมีครับพ่อก็พูดตรงเลยว่า

แทรกคุณพ่อนิดเดียวคนนี้ใครคะ

เป็นสื่อครับเป็นสื่อ
พอนั่นเสร็จก็วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย

ก็โอนค่าน้ำมันไปให้

คืออันนี้ต้องยอมรับว่านักข่าวช่วยด้วย
นักข่าวก็ทราบเรื่องแล้วก็ช่วยช่วยด้วยนะคะ
ทีนี้คุณพ่อจริงคือที่คุณพ่อมาเนี่ยคือกลัวว่า

แต่จริงแล้วถ้านับวันมันไม่ได้ไกลกันมากนะ
มันเพิ่งใช่ไหมเพิ่งไปแจ้งความปลายเดือน
แล้วก็ถัดมาอีกไม่กี่วันแล้วคุณพ่อร้อนใจอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้ไม่เป็นไรความร้อนใจของคนมันวัดกันไม่ได้ว่า
กี่วันแล้วจะร้อนใจนะแต่ทีนี้ เดี๋ยวจอมขวัญไล่เรียงอย่างนี้นะคะคุณพ่อ
เหตุการณ์เอาประเวทก่อนเพราะจริงมาพบทนายรณรงค์ด้วยเหตุนี้
เอาที่สอนอประเวศที่เราไปแจ้งความเอาไว้เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคม
เหตุการณ์เกิดขึ้นแบบไหนคะคุณพ่อไม่ต้องเล่าละเอียดว่าเขาทำอะไรยังไงน้องบ้าง
แต่บอกว่าโอเคเขาพาไปจุดไหนแล้วสถานที่อย่างนี้บอกได้
แต่ไม่ต้องบอกพฤติกรรมลึกนะคะว่าเขาทำยังไง
ก็อันนี้ที่คุณพ่อรู้มาเบื้องต้นแต่คนที่จะบอกได้ละเอียดก็คือ
น้องบีนะ อ่างั้นน้องบีเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ทำไมทำไมบีถึงรู้น้องเล่าให้ฟังตลอดเหรอลูก

น้องออกไปไหนไปกับใคร คือน้องบอกแค่ว่าจะไปซื้อ อ่า
เสื้อผ้ากับคนกระทำเนี่ยค่ะ เขาบอกหนูแต่ว่าเอ่อ อืม
หนูเคยบอกน้องว่าไม่ต้องไปนะ แต่พอเผลอแป๊บเดียว
น้องก็ขึ้นรถไปกับเขา อ่าคนนี้ที่ในข่าวที่ใช้ชื่อว่าตั้มใช่ไหม
ใช่ ที่คุณพ่อเรียกเมื่อกี้ว่าตั้มใช่ไหม ใช่ครับ
คนชื่อตั้มเป็นอะไร เป็นผู้รับเหมาค่ะ ใช่ค่ะ เป็นนายจ้าง อ่า
เป็นนายจ้างน้องรู้จักกับคนชื่อตั้มเนี่ย
หรือว่าน้องมาทำงานกับคนชื่อตั้มเนี่ยนานหรือยังคะบี แค่วันเดียวค่ะ
น้องมาทำงานกับเขาเริ่มต้นวันที่เท่าไหร่ อ่า ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ยี่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดน้องมาทำงานที่นี่เนี่ยมาคนเดียวเลยเหรอคะ มากับหนูด้วยค่ะ
หนูทำงานอยู่ก่อนแล้วหรือเปล่าคะ มาพร้อม ไม่ค่ะเพิ่งมาพร้อมกัน
แล้วทำไมทำไมถึงรู้จักคนนี้ว่าจะต้องมาทำงานกับคนนี้ที่
ผู้รับเหมาคนเก่าเขาติดต่อให้มาทำงานกับคนนี้ค่ะ
อ่าให้มาทำงานกับคนนี้หนูก็เลยมากับน้อง ใช่
หนูกับน้องมาจากไหนคะที่มา มาจากพัทยาค่ะ
มาจากพัทยามาสองคนนะไม่มีญาติคนอื่นแล้วนะ มีอีกสองคนค่ะ
ผู้หญิงผู้ชายคะ สองคนนะ ผู้ชายค่ะ ค่ะ
ทีนี้เท่ากับว่าหนูมากันสี่คนหญิงสองชายสองใช่ไหมลูก
เป็นญาติกันหมดเลยใช่ไหมคะ มาถึงปุ๊บวันที่สิบเจ็ด ใช่ค่ะ
วันที่สิบเจ็ดแล้วหลังจากนั้นยังไงทำไมน้องถึงออกไปกับเขาได้คะ
คือถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดปุ๊บกลางคืนนอน ตื่นเช้าขึ้นมาไปทำงาน
แล้วตกเย็นมาก็เกิดเรื่อง ยังไง ก็คือ อ่า
เขาบอกน้องว่าจะพาน้องไปซื้อเสื้อผ้า เขาก็เลยชวนน้องไปข้างนอก
แล้วทีนี้แกออกไปประมาณห้าโมงเย็น แกกลับมาหนึ่งทุ่ม
แฟนหนูก็เลยสอบถามน้องว่า ไปไหนมาเขาบอกว่า
ไปซื้อแค่เสื้อผ้า แล้วหนู ก็เลยถามน้องอีกว่าไปไหนมา อืม
เขาก็เลยบอกว่าไปซื้อเสื้อผ้าแล้วทีนี้หนูดุน้องว่าไปไหนมา
เขาก็เลยบอกว่าเขาไปเปิดโรงแรม พอน้องจบคำว่าเปิดโรงแรมปุ๊บ
หนูก็เดินไปหาคนชื่อตั้ม ว่าพี่ทำอะไรน้อง
เขาบอกว่าไม่ได้ทำอะไรพี่พาน้องไปซื้อเสื้อผ้า
หนูก็บอกว่าพี่ไม่ต้องพูดหรอกน้องพูดหมดแล้วว่าพี่พาน้องไปทำอะไรมา
เขาก็เลยบอกว่าทำไงได้น้องให้ท่าพี่เอง เอ่อ
น้องอายุเท่าไหร่ลูก เอ่อน้อง สิบสี่ค่ะ
น้องก็เพิ่งมาเจอคนชื่อตั้มพร้อมหนูใช่ไหม ใช่ค่ะ
แล้วตอนก่อนที่น้องจะออกไปซื้อเสื้อผ้ากับเขาเนี่ย
น้องบอกใครก่อนออกไปไหมคะ บี คือ บอกหนูแล้วแต่ว่า
หนูก็ไม่คิดว่าน้องจะออกไปคือบอกแล้วเราบอกกับน้องว่าไม่ต้องไป
แต่น้องก็เหมือนกับว่า คือผู้ชายเขา เกลี้ยกล่อมมา
น้องคงอยากจะไปอย่างเงี้ยค่ะ คือคือน้องบอกหนูเฉยเฉยหรือ
น้องบอกหนูเพื่อบอกเอาไว้แล้วก็ออกไปหรือเล่าให้ฟังว่าแบบเอ้ย
เนี่ยพี่คนนี้เข้ามาชวนนะ นั่นแหละเล่าให้ฟัง เล่าให้ฟังเฉย
คือไม่ได้มีทีท่าให้บีรู้เลยใช่ไหมว่าน้องจะออกไปกับคนชื่อตั้ม ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนที่น้องออกไปเราก็จะไม่รู้เลยใช่ไหมคะ ไม่รู้ค่ะ
แต่เรารู้ก่อนอยู่แล้วว่าคนนี้ชวนไป ใช่
ทีนี้ตอนที่หนูบอกว่าเย็นยี่สิบแปดใช่ไหมลูกที่เกิดเหตุนะคะ
ออกไปเนี่ยประมาณห้าโมงเย็นใช่ไหมกลับเข้ามาอีกทีคือทุ่มหนึ่ง

น้องเล่าให้ฟังไหมว่าตกลงได้ไปซื้อของจริงหรือเปล่า
ก็มีไปเซเว่นค่ะแล้วก็ไปตลาด
แล้วก็ทางตั้มนี่เขาบอกว่า
ไปขึ้นแววสภาพบนห้องกับพี่หน่อย
ที่บอกน้องอย่างนี้นะคะแล้วเขาก็พาน้องขึ้นไป
จุดที่ขึ้นไปตกลงเป็นโรงแรมหรือเป็นบ้านเขา
ที่หนูเห็นนะคะมันเป็นโรงแรมแต่ที่เขาพูดว่าเขาบอกว่า

ประมาณสองชั่วโมงน้องกลับมาที่พักใช่ไหมคะ

หรือเท่าที่น้องเล่าน้องเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดูเหมือน คุณพ่อขออนุญาตนะคะ
ก็ดูเหมือนปกติแต่ว่าพอเรารู้แล้วอย่างนี้

บังคับหรือถูกหวานล้อมหรือถูกพูดยังไงคะตอนที่ไปกับเขาสองชั่วโมง
มีน้องบอกว่ามี บีบคอค่ะแต่อย่างอื่นเขาไม่ได้เล่าให้ฟัง
มีบีบคอน้อง ตอนที่อยู่กันสองคนในห้องแล้วหรือว่าระหว่างทางคะ
คืออยู่ในห้องแล้ว ค่ะ บีบคอใช่ไหมมี ทำร้ายร่างกายลักษณะอื่นไหมคะ
ไม่มี ไม่มีค่ะมีบีบคออย่างเดียว มีทุบตี บีบแล้วมีมีร่องรอยไหมคะบี
ไม่มีค่ะ แล้วน้องบอกไหมว่าเจ็บแค่ไหนบีบนานไหมหายใจไม่น้องเล่ารายละเอียดไหมคะ
เจ็บเล็กน้อยแล้วก็มีแผลตรง หน้าท้องข้างข้างข้างขวานิดนึง ค่ะ
เป็นแผลลักษณะช้ำหรือเป็นแผลแบบ เหมือนเล็บ เหมือนเล็บโดนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเอ่อพอหนูไปพูดกับเขาผู้ชายคนนั้นบอกว่าน้องให้ท่าใช้คำนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช้คำนี้แล้วเขาว่ายังไงอีกคะ
เขาก็พูดเหมือนแบบว่าพี่จะรับผิดชอบอะไรอย่างนี้คือ เราพูด ไปว่าอย่างนี้นะ
น้องอายุเท่านี้นะ อันนี้ก็เหมือนว่าลูกน้องของเขาอะ
จะมาแบบมาทำร้ายพวกของที่ว่าไปด้วยกันสี่คนคือครอบครัว
อย่างนี้ค่ะก็เลยแบบ หนูก็เลยว่าบ่ายเบี่ยงคือแบบเหมือนกับ อ่า
จะปล่อยให้เขาแบบไม่ต้องรับผิดชอบอะไรอย่างนี้คือแบบแค่ตัดบทไปอย่างนั้น
แต่จริงหนูโทรบอกพ่อเขาแล้วว่าน้องโดนอย่างนี้นะ
น้องไปอันนี้มานะ คือบอกทางพ่อเขาแล้ว แล้วทีนี้ก็นอนพักที่นั่นหนึ่งคืน
ตื่นเช้ามาพ่อก็ไปรับ อืมเอ่อคุณพ่อตอน ตอนที่ คุณพ่อทราบข่าว
คุณพ่อได้โทรคุยกับลูกสาวไหมคะหรือยังไง ก็ตอน ตอนที่รู้เรื่องก็คือ
หลานเป็นคนโทรไปบอก ก็พอหลานโทรไปบอกก็ตกใจ อ่า
ก็เลยบอกเอาโทรศัพท์ให้ให้ให้น้องสิ อืมเราได้คุยกันว่ายังไงบ้างคะ
ก็คุยน้องบอกพ่อหนูอยากเจอพ่อหนูอยากให้พ่อมางั้นหนูรออยู่นั้น
เดี๋ยวพ่อไปก็วางสายแล้วก็ ไปยืมตังค์เพื่อนบ้านมาก็ขับรถมาเลย
อืม คุณพ่อมาถึงวันที่สิบเก้า โดยที่ไม่รออะไรอีกแล้ว ก็
เช้าวันที่ยี่สิบเก้าไหมหรือยังไงคะ มันก็มาถึงก็ ยี่สิบเก้า อ่า มาถึงก็โอ้โห
ดึกเหมือนกันก็นอนในปั๊มกันเลย ค่ะ เหตุเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเหตุ
เกิดเย็นยี่สิบแปดนะคุณพ่อนะ อ่าใช่ใช่เย็นยี่สิบแปดนะคะ ใช่ไหม
เย็นยี่สิบแปดคุณพ่อมาวันที่สิบเก้าเสร็จแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณพ่อ
คุณพ่อเป็นคนบอกให้น้องไปตรวจร่างกายหรือว่าไปแจ้งความก่อนแล้วตำรวจบอกให้
คือตอนนั้นที่อยู่กันด้วยกันสี่คนก็เลยว่าที่หลานเล่ามาให้ฟังว่า เขาจะรับผิดชอบแล้วเขาพูดอย่างเงี้ยก็เลยว่าเอ๊ะอย่างนี้มันไม่เข้าท่าแล้ว เอาน้องไป ไปไปแจ้งความดีกว่า ตอนแรกก็ไปที่โรงพยาบาลเอโรงพักที่บางนาก่อน
แต่ว่าทางโรงพักบางนาบอกว่าอ่ามันคนละพื้นที่ก็เลยบอกอ่า
เขาก็แนะนำให้ไปที่สนปาเวศ ประเวศทำไมตอนแรกไปบางนาคะ
ก็คิดว่ามันใกล้กว่าก็คิดว่าอยู่เขตเดียวกัน ครับอ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจ
ทีนี้พอไปประเวทเสร็จแล้วเนี่ยตำรวจเป็นคนบอกให้ไปตรวจร่างกายหรือยังไงคะ ก็ทางโรงพยาบาล
ทางโรงพักบอกว่าเขาจะมีใบเหมือนว่าเป็นใบส่งตัว
บอกว่าให้คุณพ่อพาน้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจอ่า
แล้วก็ไปใช่ไหม คุณพ่อก็ถือใบนั้นแล้วก็ขับรถพาทุกคนไป อืม
ตรวจร่างกาย มันมีผลออกมาเป็นกระดาษให้เราไหมคะ
ว่าตรวจร่างกายแล้วพบว่ายังไงบ้าง อ่าตอนที่ตรวจทีแรกนี่ไม่ได้บอกอะไร
อ่า จะมีมาวันที่สองที่ที่ที่คุณพ่อเดินทางมา ครับ สองสิงหา ค่ะ
ทีนี้ทางหมอบอกว่าที่ว่านั่งคุยกับสามคน
ก็มีคุณหมอสองคนแล้วก็คุณพ่อนั่งอย่างนี้
แล้วคุณหมอเขาคุยกันว่าน้องถูกข่มขืนจริงอ่า
คุณพ่อเดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเพราะมันมีบทสนทนาที่มันเป็นข่าวด้วยนะ
ที่เขาบอกว่าน้องอาจจะสมยอมหรือให้ท่าอะไรก็แล้วแต่
แล้วแต่เขาจะใช้คำนะคะแล้วก็เอ่อเขาเรียนกฎหมายมาอะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาเอาประเด็นที่สอนอประเวศก่อน
เดี๋ยวจะย้อนกลับไปเหตุที่กุยบุรีสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะยังอยู่ที่พื้นที่ของสนประเวศนะคะเหตุเกิดขึ้นเย็นวันที่ยี่สิบแปดนะคะ
ตามที่น้องบีเล่านะคะแล้วก็คุณพ่อขึ้นมาวันที่สิบเก้านะคะ
แล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้ แล้วก็ไปตรวจร่างกายวันที่สามสิบ
ที่โรงพยาบาลตำรวจจากใบส่งตัวของสนประเวศใช่ไหมคะ
วันที่สามสิบตรวจตรวจร่างกายแล้วเนี่ยคุณหมอหรือว่าทางโรงพยาบาลให้เอกสาร
หลังจากตรวจแล้วไหมคุณพ่อ ไม่ครับ
แต่คุณหมอคุยให้ฟังเฉยๆคุยว่ายังไงบ้างคะ ครับ
ก็ไม่ได้คุยอะไรมากก็แค่ให้ใบนัดมา
แล้วคุณหมอพบไหมว่าจากการตรวจร่างกายแล้วพบไหมร่องรอยการถูกการถูก กระทำค่ะ
จะมาบอกก็ตอนที่ว่าครั้งวันวันที่สอง
ก็คือหลังหลังจากที่นัดครั้งที่สอง
ทีนี้นัดครั้งที่สองมาวันที่สองสิงหาคมเนี่ยคุณหมอตรวจอีกรอบไหม
หรือว่านัดให้มาฟังผลเฉย
ก็เหมือนกับนัดมาสอบอะไรอย่างนี้
สอบแต่ที่คุณหมอสองท่านที่ท่าน คุยคุย กันครับคุยกันให้ พ่อฟัง
ก็ได้ยินที่คุณหมอบอกว่าน้องถูกข่มขืนจริง
แล้วคุณพ่อได้ขอเอกสารไว้ไหมคะ
ก็ทางทางโรงพยาบาลไม่ได้ให้อะไรมาเลย
ก็ถ้าให้แต่ใบนัดมาอย่างเดียว

ทนายรณรงค์จริงแล้วปกติเอกสารอย่างนี้คือ
คือโรงพยาบาลตรวจแล้วส่งไปให้ตำรวจเลยหรือว่าเขาต้องให้ให้ผู้เสียหายคะ
ถ้าเป็นเอกสารทางคดีนะครับจะต้องรอตำรวจมาเอาเองที่โรงพยาบาล

ส่วนส่วนถ้าเกิดทางพ่อไปตรวจร่างกายแล้วเนี่ย
จริงก็สามารถขอใบรับรองแพทย์กลับมาได้เหมือนกันว่าเป็น
ถ้ารู้นะแต่ถ้าไม่ได้ขอเขาอาจจะไม่ให้ อืม
อ่าอ่าคือเป็นสิทธิ์ที่เราขอได้

อ่าทีนี้คุณพ่อพอไปตรวจร่างกายเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
ตกลงมันมีบทสนทนาคำพูดกันตอนไหน
ที่บอกเขาเรียนกฎหมายเอาผิดเขาไม่ได้เนี่ย
ก็คือหลังจากที่ตรวจร่างกายน้องคือวันที่สองจบแล้ว

เพราะจำได้ว่าออกจากโรงพยาบาลมา บ่ายโมงพอดี
พ่อก็ขับรถจากโรงพยาบาลตำรวจเพื่อมาที่สนประเวศอีกครั้งหนึ่ง
ก็หลังจากนั้นก็มาคุยมาพบผู้หมวดคนแรก
แต่ผู้หมวดคนแรกบอกเดี๋ยวคุยกับผู้หมวดอีกคนนึง
ก็คือก็คือว่าเป็นผู้หมวดหญิง

คือท่านก็เรียกผมกับน้องไปสอบสวน

คุณพ่อก็ก็ไปคุยกับอ่า
คุณตั้มเนี่ย
ก็คือไปคุยกับคุณตั้มนี่ตั้งตั้งแต่ที่มาตรวจตรวจร่างกายน้องครั้งแรก
ก็คือวันที่สามสิบตอนเย็นก็คือคุณพ่อก็เดินทางเข้ามา
เพื่อที่จะมาทั้งหลานด้วยก็คือเข้าไปถามคุณตั้มว่าจะเอายังไง
ก็เลยที่คุณพ่อเข้าไปที่แรกทางหลานบอกว่า
พี่ตั้มคุณพ่อเข้ามา
คุณตั้มเขาก็เดินมาเขาก็ยกยกมือไหว้แล้วบอกว่าสวัสดีครับพ่อ
คุณพ่อก็บอกสวัสดีครับแล้วมันเป็นกันยังไงล่ะลูกก็พูดอย่างนี้

เขาบอกว่าเอางี้กันพ่อถ้าคุณพ่อจะให้ผมรับผิดชอบผมก็ยินดี
คือรับผิดชอบก็คือส่งเสียน้องเรียนด้วยอะไรอย่างนี้

คุณพ่อบอกว่าเอางี้นะน้องมันยังเล็กไป

งั้นพ่อขอเอาน้องแล้วก็ถ้าหลานอยู่ก็ไม่ว่าแต่ถ้าหลานจะกลับไปพ่อก็จะเอากลับนะ

เขาบอก อ่าเขาก็ พอดีก็คุณพ่อก็ลองอย่างเชิงดูให้ให้หลานเนี่ยเป็นคนอย่างเชิงว่าลองเรียกเขาที่ว่าเขาเขาเขาจะมีให้ให้เราไหม

ครับแต่เขาไม่รู้หรอกว่าคุณพ่อได้ไปเดินเรื่องไว้ทั้งหมดแล้ว

ทางหลานก็เรียกไปห้าหมื่นเขาบอกว่าเยอะไป

แล้วเขาบอกว่างั้นคุณพ่ออย่างนี้นะสองหมื่นเดี๋ยวผมจะทยอยโอนให้เป็นงวด

ก็เลยครับก็เลยคุณพ่อบอกว่าอะโอเคตามนั้นแต่เขาไม่รู้หรอกว่าคุณพ่ออย่างเชิงดู
แล้วทีนี้คุณพ่อก็บอกว่าเนี่ยพ่อก็ไม่มีตังค่าค่าน้ำมันกลับเลยพอที่จะช่วยพ่อพ่อได้ไหม
เขาบอกโอเคครับพ่อก็ให้หมายเลขบัญชีแล้วเขาก็โอนให้จริงพันหนึ่ง

จนมาถึงวันที่หนึ่ง คือวันที่หนึ่งนี่คือวันที่หมอนัดก็ต้องพาน้องมารับยา

ทางคุณหมอวิพาบอกว่าให้คุณพ่อหาเงินค่ารถมาก่อน

คุณพ่อตกลงเขาเขาพูดตอนไหนว่าเขาเรียนกฎหมายมาเอาผิดเขาไม่ได้
แหละพูดพูดพูดวันที่ว่าไปหยั่งเชิงเรื่องเงินนั่นอะ อ่าเขาเขาเป็นคนพูดเองเขาบอกว่า ผมอะเรียนจบปริญญาตรี ทางด้านกฎหมาย แล้วผมมีเพื่อนเป็นทนายเยอะ คุณพ่อเอาตำรวจมาผมก็ไม่กลัวแล้วคุณพ่อจะไม่ได้อะไรจากผมสักบาท อ่า
เอ๊ะทำไมตอนแรกคุยดูคุยกันดีที่พ่อเล่าตอนแรกแล้วมันมาถึงบทสนทนาคำพูดแบบนี้ได้ยังไงคะ
ก็มาเนี่ยเขาพูดอย่างนี้เลยแล้วตอนนั้นหลานก็อยู่ แล้วก็คุณ ทางลูกๆอะไรก็อยู่หมด ได้ยินกันหมด
ค่ะทีนี้ค่ะน้องบีหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยนะคะที่บอกตอนแรกเหมือนกับจะพูดง่ายๆนะคือเหมือนไปเอาเรื่องเขาอะใช่ไหมคะแล้วก็ต้องแผ่วไปเพราะว่าเขาก็มีคนของเขาอยู่ใช่ไหม

ทีนี้ระหว่างก่อนที่ตอนที่คุณพ่อก่อนจะมาถึงแล้วก็รวมถึงที่คุณพ่อกลับไปแล้วก็กลับมาใหม่ตอนนี้หนู อีก สามสี่ คนตัวน้องเนี่ยกลับไปพร้อมพ่อเลยถูกไหมคะ

ไม่มีใครอยู่ก็คือมาถ้ากลับมาก็คือกลับมาเดินเรื่องเฉย

ทีนี้อันนี้คือเรื่องที่เกิดที่สนประเวศ

ใช่ไหมคะแต่จากแต่จากการสอบเนี่ยจริงๆคุณพ่อรู้ตั้งแต่ก่อนที่จะมาถึงที่กรุงเทพแล้วว่าน้องเคยถูกกระทำ

ในพื้นที่สงขลา

คือบ้านคุณพ่อเนี่ยคือกุยบุรีประจวบ

ใช่ไหมคะแต่เหตุเนี่ยไปเกิดกับน้องเนี่ยที่หัดใหญ่สงขลา

ก็คือรู้เรื่องก็จากจากหลานเหมือนกัน

ค่ะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับน้องได้ยังไงคะ
ก็คือน้องโทรมาเล่าให้ฟัง ว่าหนูโดนคนชื่อน้ำข่มขืน สามเดือน คือวันเว้นวันภายในสามเดือน
แล้วต่อมาก็เป็นเบนซ์คือข่มขืนในห้อง แล้วต่อมาเป็นหมอนนี่คือล่อลวงน้องออกไป ข่มขืนที่รถแล้วก็มา คนชื่อเน่งก็ในห้องเหมือนกัน

คือน้องเล่าทีเดียวเลยหลังจากเกิดเหตุการณ์กับทุกคนมาแล้วหรือว่าน้องเล่าทีละครั้งทีละครั้งทีละครั้ง

แสดงว่าหลังจากที่น้องถูกกระทำจากสี่คนใช่ไหมแล้วหนูถึงรู้เรื่อง

ไม่ค่ะ เอ่อ
ในข่าวนะคะในข่าวบอกว่าน้องเนี่ยออกจากบ้านด้วย

แต่น้องออกจากบ้านเพื่อที่จะไปหาดใหญ่สงขลาอันนี้บีรู้เรื่องไหมลูก
ไม่รู้ค่ะเพิ่งมารู้ที่ออกข่าวนี่แหละค่ะ
คือคุณพ่อน้องออกจากบ้านพ่อที่กุยบุรีประจวบไปที่หาดใหญ่สงขลาได้ไงคะ
ก็คือน้องคุยโทรศัพท์กับคนคนหนึ่ง เหมือนกับว่าเขาก็นัดให้ให้น้องออกไป
ก็มีคำพูดคำพูดหนึ่งที่ว่าทางแฟนเนี่ยคือเขานอนอยู่คือเขาเจ็บเขาเขาไปไหนไม่ค่อยได้แล้วแต่ว่าทางลูกสาวเนี่ยเหมือนเขาเปิดเปิดเปิดลำโพง
แล้วคุณเขาได้ยินว่าว่าทางทางคนที่จะมารับเนี่ยบอกว่าให้หนีออกมาให้ได้นะหนีออกมาให้ได้
ใครคนที่จะมารับอะค่ะเป็นใครคะ ก็คือลูกสาวของสำเริง
ลูกสาวของคนที่ไปอยู่ด้วยใช่ไหม เอ่อแล้วมีพ่อบุญธรรมแม่บุญธรรมอะไรเนี่ยคือใคร ใช่ครับ
ก็คือ ก็ใช่ก็คนที่ชื่อสำเริง คือเป็นผมเรียกเขาแม่ คนนี้หรือเปล่า เป็นเป็นพ่อบุญธรรม
เป็นเป็นครับเป็นผู้หญิงผมเป็นคือคือว่าผมผมเรียกเขาแม่แล้วก็ผมก็เป็นคนที่ว่า
เคารพเขามากคือผมก็รักเขาเหมือนแม่เพราะว่าคือว่ามีคือว่ามีบุญคุณต่อกัน
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือเหมือนกับเป็นคนที่ช่วยเหลือมีบุญกับคุณพ่อมานะ แล้ว ผู้หญิงคนนี้ก็มีลูกสาวซึ่งลูกสาวของเขาเนี่ยแหละที่เป็นคนโทรหาให้น้องไปให้ได้ใช่ไหม ใช่ครับ
ใช่ครับ เขานัดน้องไปเพื่ออะไรคะ เขาสนิทกันเหรอ เขาก็สนิทกันเขาก็เคยเคยเห็นกันมาตั้งแต่เล็กๆเลย ที่บอกว่าเขาเป็นแม่บุญธรรมเนี่ยคือเขาเลี้ยงน้องมาตั้งแต่เล็กด้วยใช่ไหม เลี้ยงมาตอนที่น้องไป ประมาณ เก้าถึงสิบขวบ ก็ไปอยู่ที่ ก็ไปอยู่กับคุณแม่เลย อ่า
ที่คุณพ่อรู้จักกันเนี่ยคือไม่ได้เป็นญาติใช่ไหมคะ คุณแม่สำเริงนี่แหละครับ ก็เป็นญาติห่าง ใช่ไม่ได้เป็นญาติกันโดยตรงใช่ไหมคะ อ่าทีนี้เขาเลี้ยงน้องมาตั้งแต่น้องสิบขวบ ใช่ไหมคะแล้วลูกสาวเขาที่โทรมาให้น้องไปรอบเนี้ยตัวตัวคุณสำเริงเนี่ยเขารู้เรื่องใช่ไหม อ่าแล้วอะ ทีนี้น้องก็เลยไป ๆครับ คิดว่าน่าจะรู้นะ คิดว่าน่าน่าน่าน่าจะรู้
ไม่ได้บอกคะ มีเรื่องราวอะไรกันในบ้านไหม ไม่ได้บอกเลยไม่มีแม้แต่นิดเดียว เวลาโทษนะคะคุณพ่อเวลาน้องออกไปไหน บอกคุณพ่อทุกครั้งไหม ก็ส่วนมากคุณพ่อจะไม่ค่อยอยู่บ้านเพราะคุณพ่อต้องไปทำงาน ก็จะอยู่กับแฟน แล้วก็ ลูกชายคนเล็ก ครับ อ่าอ่าอ่าน้องอยู่กับใครที่บ้านบ้างคะ อืม แฟนคือแฟนพ่อใช่ไหม อ่าทีนี้น้องออกไปปุ๊บจากกุยบุรีไปที่หาดใหญ่สง
ก็อันนี้คุณพ่อก็ไม่ไม่ เป็นบีเล่านะอ่าบีเกิดอะไรขึ้นกับน้องบ้างพอน้อง
ที่ในข่าวบอกเป็นพ่อบุญธรรมก็คือคู่สามีภรรยาคือสำเริงกับผู้ชายคนนี้แหละใช่
ไหมแล้ว เอ๊ อะแล้วเขาเขา เขารับน้องไปเท่ากับเท่ากับเขาก็เลี้ยงน้องกับคุณสำเริงมา
ตั้งแต่อายุน้องสิบขวบใช่ไหมพ่อ น้องเรียกคุณสำเริงว่า ใช่ครับใช่ แม่
แล้วเรียกผู้ชายคนนี้เนี่ยชื่อน้ำอะไรเนี่ยว่า พ่อ อะยังไงต่อ
บีจ๋า คนนี้ตั้งแต่วันแรกที่ไปถึงเลยเหรอ ใช่ค่ะ พาน้องไปที่ไหนลูก
ก็ไปที่ บ้านพักนั่นแหละค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ บ้านเขาเลย บ้านที่อยู่กับสำเริงอะเหรอคะ
บ้านที่น้องเลี้ยงน้องอยู่มาตั้งแต่ตอนสิบขวบอะนะ ใช่ป่ะ ค่ะ ใช่ใช่ไหม
อ่าถ้าหนูไม่รู้หนูบอกไม่รู้ได้นะลูกอ่าทีนี้พอไปปุ๊บ ก็เกิดเหตุเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่าน้องเออหนูไม่ต้องบอกรายละเอียดว่าเขาทำอย่างไร
แต่ว่าหนูแค่เล่าให้ฟังว่าคือเหมือนตามข่าวคือเขาก็ ก่อเหตุตั้งแต่วันนั้น ค่ะ
แล้วจากนั้นกินระยะเวลาสามเดือนก็ก่อเหตุกับน้องอยู่หลายครั้ง ที่บ้านหลังเดิมเหรอคะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่พาออกไปข้างนอกด้วยเหรอ ไม่ค่ะ คุณแม่บุญธรรมรู้ไหมว่าสามีเขาหรือว่าพ่อบุญธรรมเนี่ยทำแบบนี้ที่บ้าน
คือเหมือนน้องจะเกินบอกไปแล้วแต่ทาง แม่เขานี่ไม่เชื่อ ไม่ เชื่อ แล้ว ลูกสาวของสองคนนี้ที่โทรตามน้องไปจากกุยบุรีให้ไปหาดใหญ่
รู้ไหมว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นที่บ้าน ก็ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าเขาอยู่กันคนละที่ ฮะ
อยู่คนละที่ ครับ เขาอยู่คนคือว่า น้องใหม่เนี่ย เขาเหมือนกับรับเหมาเหมือนกันพ่อแม่ลูกเนี่ยเหรอ เอายังไง
แต่เขาแยกอยู่อีกที่นึงไม่ได้มาอยู่รวมบ้านใหญ่ อ้าวแล้วแล้วที่เขานัดให้น้องมาเขาไม่มาไม่มาคุย
ไม่มาเจออะไรเหรอคะทำไมเขายังไงอะ ก็เหมือนกับว่ารับมาส่งแล้วก็น้องอ่า
รับมาส่งแล้วใหม่ก็กลับบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้น้องอยู่กับคุณแม่อย่างเงี้ย
อะงั้นเดี๋ยวเล่ารวดเดียวเลยค่ะบีเพราะว่ารายละเอียดคดีมันค่อนข้างมากนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้เกิดเหตุการณ์กับน้องตั้งแต่วันแรกแล้วน้องเนี่ยถูกกระทำจากพ่อบุญธรรมที่เขาเรียกว่าพ่อเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ อยู่สามเดือนตามข่าวใช่ไหม เอ่อกระทำบ่อยไหมตามข่าวเนี่ย
ก็ที่น้องเล่าให้ฟังก็วันเว้นวัน โดยที่คุณสำเริงรู้บ้างไหมตลอดสามเดือน
ก็ เหมือนกับยังไงเหมือนน้องเขาน้องก็ไปเคยไปบอกแล้วเหมือนกับเขาไม่เชื่อ
เนี่ยค่ะ อะ อะแล้วโดนจากใครอีกลูก แล้วก็เบ้น ซึ่งเป็น เป็นลูกชายของสอง
คนนี้ เป็นลูกชายของคนชื่อหมอน
อ่าแล้วไงต่อ หมอนคือใคร แล้วก็ หมอนก็คือเป็นน้องชายของสำเริง
ส่วนเบ้นนี่เป็นหลานของสำเริง อ่าอ่าก็คือเป็นลูกหลานกันในบ้านนั้นใช่
แล้วไงต่อคะ ก็แล้ว เบนนี่มา เคาะประตูเรียกน้อง อืมแต่เหมือนกับประมาณว่าน้อง
ไม่รู้ว่าเป็นใครก็เลยเปิดประตูให้ ก็เลยเข้าไป กระทำชำราวน้องอืม
อ่าแล้วก็มีอีกสองคนด้วยใช่ไหม อีกคนนึงที่ถูกเอ่อ ใช่ค่ะ
ที่น้องถูกล่อลวงออกไปกระทำ ข้างนอกใช่ไหม ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งหมดมีคนกระทำสี่คนขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดมากกว่านี้แล้วนะคะ
มันมันค่อนข้างเห็นภาพแล้วแหละคือมีทั้งหมดสี่คนนะคะ เอ่ ค่ะ
ทั้งในในพื้นที่เดียวกันด้วย แล้วก็นอกพื้นที่ด้วย ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็คนที่ก่อเหตุมากสุดคือคนที่น้องเรียกว่าพ่อที่เป็นพ่อบุญธรรม
กินระยะเวลาสามเดือนถ้าตามตามที่น้องบอกคือวันเว้นวัน
ค่ะ ในเอางี้คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่
เดี๋ยวเวลาช่วงหน้าไม่พอขอพักสักครู่ก่อนค่ะ
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หาดใหญ่สงขลาเนี่ยนะคะ
คือคนที่กระทำน้องอยู่ในสถานะที่เป็นพ่อบุญธรรม
ซึ่งก็เลี้ยงน้องมาตั้งแต่สิบขวบร่วมกับแม่บุญธรรมที่บอกนะคะ
แล้วก็มีหลานชายของแม่บุญธรรม

น้องชายของแม่บุญธรรมดิฉันไล่ลำดับญาติเขาถูกนะ
และอีกคนนึงก็คือเป็นคนงานในในในความดูแลของแม่บุญธรรมนั่นแหละใช่ไหมคะ
ทั้งหมดที่เล่ามาคือเรียนไม่อยากลงรายละเอียดทั้งหมดนะคะ
แต่ว่าให้เราเห็นพฤติกรรมความต่อเนื่องที่น้องโดนเนี่ยนะ
คือกรณีของที่สภ.กุยบุรีก่อน
อันนี้เนี่ยที่ไปแจ้งความคือแจ้งความตอนออกจากบ้านใช่ไหม

เพราะส่วนเหตุที่ไปเกิดที่สงขลายังไม่ได้แจ้ง

คือวันวันนี้ก็มาแจ้งที่ทางปคมเลยกองปราบค้ามนุษย์เลย

แล้วเราก็ทางผู้เสียหายประสงค์จะให้ทางกองปราบค้ามนุษย์เนี่ย

ในทุกพื้นที่เลยเพราะมันเกิดสามจังหวัดอะ
พื้นที่ทั้งประจวบทั้งสงขาทั้งกรุงเทพ
หรืออาจจะมีมากกว่านี้เดี๋ยวรอถามน้องเพิ่มก่อน

ตอนแรกเราได้นัดท่านรองผู้กำกับที่สังกัดกองบังคับการ

เนื่องจากว่ามันมีจำนวนเงินที่น้องได้รับมาด้วย

หลังจากถูกกระทำที่กรุงเทพ

คือผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งว่าถ้า

คุณซื้อลำไยให้กินทำไมกิโลหนึ่ง

แสดงว่ามันมีการคุยกับเด็กเหมือนกับเอาเงินมาล่อหรือเปล่า

แต่แต่สมมุตินะถึงแม้ว่าไม่มีการให้
ลำไยหรือไม่มีการให้เงิน๑หกสิบก็แล้วแต่เนี่ย

เป็นเด็กที่เกิดปัญหาขึ้นในหลาย ๆ พื้นที่หลาย ๆ จังหวัด

ซึ่งจะสร้างภาระให้กับผู้เสียหายค่อนข้างเยอะ

ราะงั้นก็เลยอยากให้ทางกองปราบค้ามนุษย์เนี่ยดำเนินคดีให้ทั้งหมดเลย เพื่อประหยัดเงินทางฝ่ายผู้เสียหาย อืม ค่ะคืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคะตอนแรกที่เราจะคุยกับทางรองผู้กำกับการสอบสวนนะคะพันตำรวจโท เผ่าภูมิสมหมาย

หลังจากที่ปราบค้ามนุษย์เป็นผู้สอบแล้ว

มันเกิดไป ระยะหนึ่งแล้ว ไม่ยากไม่ยาก

เราทำคดีมาหลายตัวเนี่ยที่เราสู้กันในศาลเนี่ย
ติดคุกหมดแหละครับ ถ้าลองเด็กชี้เนี่ย

ก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่เด็กมันชี้ว่า
คุณกระทำเขาอะเราต้องคุ้มครองสิทธิของเด็ก

คือเด็กมาจากพื้นฐานครอบครัวมีปัญหาแยกทางกัน

เวลาเกิดปัญหาขึ้นซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของเด็ก
ทีนี้ในส่วนของพยานหลักฐานนะ

มีหลักฐานระดับหนึ่งแล้วนะครับ

ซึ่งพรากผู้เยาว์พ่อเขาไม่ยอมอยู่แล้ว อ่า
และนอกเหนือจากนี้เนี่ยนะคะในใน
ของ ปราบค้ามนุษย์เนี่ย
คือตกลงแล้วคนที่จะคนที่จะจัดการเรื่องนี้
ตกลงเป็นตำรวจปราบค้ามนุษย์

หรือไปที่กุยบุรีหรือหัดใหญ่

คือตอนนี้อยากให้ทางกองปราบค้ามนุษย์เนี่ย
รับโอนคดีจากทั้งสามโรงพักมา ทำเอง รวบ ใช่ไหม

สารตัวเด็กที่ต้องเดินทางมาให้ปากคำ
ถ้าเกิดจะต้องไปแต่ละพื้นที่แต่ละพื้นที่

ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการการสอบ

ขั้นตอนการสอบ ไม่ใช่อยู่ดีก็ไปนั่งซักถามใช่ครับ

คุยกับเขาซึ่งคดีนี้ดูแล้ว

ขาดพยานขาดพยานอาจจะมี

ก็เด็กจำพื้นที่ที่ถูกกระทำไม่ค่อยได้อะ

เพราะเด็กถูกกันไว้ในใน
แคมป์คนงานแล้วไม่ได้ออกไปไหนเลยอะ

นี่ยังไม่รู้นะว่าเด็กไปทำงานตรงนั้นได้เงิน

แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคือคนที่เกี่ยวข้องที่เล่ามา
ทั้งหมดเนี่ยนะคะจะจะถูกเรียกสอบหมดเลยแหละ ครับ

เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อสำหรับคดีนี้นะคะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณพ่อแล้วก็น้องบีด้วย
คือบางอย่างไม่ลงรายละเอียดเหมือนข่าวทั่วไปนะคะ ครับ

ตามกันต่อสำหรับข่าวนี้วันนี้ขอบคุณทนายเอกด้วยนะคะ